แม้ว่าฟ้าจะมีฝนโปรยปลายลงมา
แม้ว่าน้ำมันจะท่วมแต่ว่าด้วยแรงศรัทธา
ทำให้พุทธศาสนิกชนวันนี้ออกไปทำบุญตักบาท

นะครับนี่พาคุณผู้ชมไปที่วัดบ้านพาดกันก่อน

แน่นอนอายุทยายังมีน้ำท่วมอยู่
แต่พุทธศาสนิกชนก็ต้องฝ่าน้ำลุยน้ำไป
นี่คุณดูสิรอบพระอุโบสถน้ำท่วมหมดเลย

ปู่ย่าตายายนะฮะผู้เท่าผู้แก่ก็ต้องนี่ค่อยเดินค่อยเดิน

นะครับนี่ฮะการทำบุญออกพรรษาที่วัดบ้านพาด
ที่ตำบลบ้านโพอำเภอบางปะอินนะครับ
เป็นวัดที่มีพื้นที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ภายในวัดถูกน้ำท่วมทั้งหมด
สูงประมาณเมตรห้าสิบนะคุณนะสูงนะฮะ
ทางวัดทำสะพานไม้เอาไว้จากกุฏิพระ
แล้วก็ทางเข้าไปที่สาราการประเรียน
ชาวบ้านพุทธศาสนิกชนก็ต้องเนี่ยฟันฝ่าเข้ามาแบบนี้นะครับ
โดยบ้านเรือนของชาวบ้านแม้ว่าจะถูกน้ำท่วมเหมือนกันนะคุณนะ

ชาวบ้านก็มุ่งมั่นที่จะเดินทางมาทำบุญนะครับ
บางคนพายเรือกันออกมาเลย
ฝากกระแสน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลเชี่ยว
เพื่อมาทำบุญวันออกพรรษานะครับ
บางส่วนพายเรือออกจากชุมชนจอดเรือไว้ริมถนน
เดินบนสะพานไม้ไปสาราการประเรียนด้วยความลำบากนะฮะ
และส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปเป็นผู้สูงอายุนะครับ
ส่วนที่นครสวรรค์หลายครอบครัวก็นำอาหารคาวหวาน
ใส่สำหรับเดินเท้าคุณตรงนี้
ลุยน้ำท่วมสูงกว่าสามสิบเซนเพื่อไปทำบุญ
แล้วก็ถวายพระป่าที่วัดปากน้ำโพใต้
ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนะครับ
โดยวัดปากน้ำโพถูกน้ำท่วมมานานเป็นสัปดาห์แล้วเหมือนกัน
ทั้งภายในวัดสาราวัดวิหารหลวงพ่อ
สถานที่ปฏิบัติธรรมสุสานห้องน้ำของพระถูกน้ำท่วมหมดเลย
ชาวบ้านมีการต่อสะพานไม้ชั่วคราวภายในวัด
เพื่อให้พระสงฆ์แล้วก็ให้ประชาชนได้เดินไว้
สำหรับทำกิจกรรมในวัด ไปทำบุญต่าง
อาศัยสะพานไม้เหล่านี้จนกระทั่งเข้าไปถึงภายในนะคุณนะค่ะ
ก็ได้ทำบุญตามแรงศรัทธานะครับ

หรือว่าวัดภูกระแตที่อำเภอวิสิต ขออภัยที่ตำบลวิสิต
อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ
พุทธศาสนิกชนชาวไทยชาวลาวตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา
รอชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคในวันนี้วันออกพรรษา
ขึ้นสิบห้าค่ำต่างร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
แด่พระพิสุสงฆ์เนื่องในวันออกพรรษา
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
วันนี้ก็สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคุณนะ

หลายคนก็รอดูนะฮะสำหรับปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค